ข่าวต่อไปนะคะเป็นเรื่องราวความรักนะคะของ
ใหม่ดาวิกาใหม่ดาวิกาใหม่ดาวิกากับพี่เต๋อลุงแล้วก็ลิงนั่นเอง
จะบอกว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมมาเล่านะยังไงไม่ได้อวด
คือไปเจอสาวใหม่ดาวิกาเมื่อวานนี้ค่ะในงานเปิดตัวภาพยนตร์อวตาร
หลายคนรอคอยมาตั้งสิบสามปี
ช่วงสัมภาษณ์นี่นะก็ถามย้อนไปถึงโมเมนต์วันครบรอบ ห้า ปี
เห็นลงคลิปเต้นลงคลิปรำกันเนอะ
แคปชั่นเขาแบบว่าอุ๊ยรักปะเนี่ย

แล้วงานนี้น้องใหม่ก็ขิงแรงมากค่ะ
ถามพี่เต๋อไปว่ารักป่ะเนี่ย
เต๋อเขาตอบให้ฟังด้วยนะคะพี่ว่ารัก
ส่วนความปังมันอยู่ตรงที่คำว่ารักของคู่นี้
เขาพูดกันทุกวันอยู่แล้วค่ะ
น้องใหม่ตอบชัดแบบไม่มีเขินเลยพี่แจ๊ค
แล้วเขาก็แซวตัวเองด้วยนะว่าอุ๊ยตายแล้ว

แต่ที่แน่ค่ะของขวัญวันครบรอบห้าปี
ถูกอกถูกใจแน่นอนเดี๋ยวเราไปฟังความหวานของลุงลิงจากปากน้องใหม่ดาวิกากันหน่อย
ค่ะ เขาพูดคำว่ารักบ่อยไหมครับ เขินไปแล้วทุกทุกวัน

ไม่ถ้วน พอถึงวันครบรอบอย่างเงี้ยค่ะ

หนูก็บอกมันจะไม่มีได้ยังไงอะพี่
ใช่บอกต่อให้มันจะแบบควบวันแต่มันไม่มีนิด

เป็นอะไรครับเครื่องประดับ อะ

แต่ถ้าคนที่ไม่มีก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วเขาอวดหรือเปล่า แต่นี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า
เขาอวดนะ ว่าเราก็มี ทำไมอะ ฉันยืนร้องไห้แล้วตอนนี้คนเดียวแล้ว แซวเล่นแซวเล่น
น้องใหม่กับพี่เต๋อเขาน่ารักดีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ
การติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
สิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่
พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ท
มันเธอไทยรัก